คุณผู้ชมครับที่มรยองบ้านหลังหนึ่งปรากฏว่ามีลิงสแหมถูกขังกรงอยู่ในบ้านเต็มไปหมด
เจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าเป็นแก๊งลักลอบจับลิงเอาไปขาย
แล้วดูสภาพมันสิตัวเล็กตัวน้อยบางตัวก็ตายบางตัวก็ยังมีชีวิต
บางตัวแม่ยังอุ้มลูกอยู่เลยโอ้โห
เห็นแล้วน้ำตาจะไหลนะฮะมันถึงแม้มันเป็นสัตว์มันก็รักชีวิตรักลูกมันนะ
นี่โดนขังกรงแบบนี้เตรียมจะเอาไปขายแล้วนะเป็นตำรวจกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้บุกไปจับแก๊งค้าลิงครับ
ผู้ต้องหาสองคนคือนายพานุวัฒน์อายุห้าสิบสี่เป็นคนไทยแล้วก็ในต่ออายุสามสิบห้าเป็นคนลาว นะฮะ
หลังจากที่มีชาวบ้านเขาแจ้งว่ามันมีแก๊งค้าลิงป่าไปยิงลิงในป่าแล้วมาขังไว้ที่บ้านหลังนี้
ในพื้นที่บ้านหนองว่าตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงที่มรยองครับ
ในบ้านก็มีลิงถูกขังเต็มไปหมดทั้งในกรงนะฮะในถุงผ้าต่าง
รวมแล้วสิบเจ็ดกรงรวมแล้วลิงเนี่ยสามสิบสี่ตัวทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
ลิงสมัยที่ถูกขังในกรงคุณผู้ชมมันเสื่องซึมมันอิดโรย
มันหงอยเหงาโดยเฉพาะลิงแม่ลูกคู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เห็นแล้วเราก็สะเทือนใจแม่มันก็กอดลูกมันในอกแน่นเลย
สงสารมากเลยอะ ดูสายตามันดิ มันคงจะวิงวอนแบบช่วยมันด้วย
มันอยากกลับเข้ามาในป่าคือคงอยากออกมาจากกรงแล้วอะนะครับ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปยึดลูกดอก
ลูกดอกอาบยาสลบได้สามสิบอัน
เป่าลูกดอกใส่ลิงเนี่ยคุณผู้ชมอีกสี่อันนะฮะ
ในผู้ต้องหาคือพานุวัฒน์ที่เป็นคนไทยสารภาพ
ลักลอบจับลิงในป่าจริงเป็นลิงสม
แล้วก็จะเอามาขังเอาไว้เตรียมส่งให้กับในทุนที่หนองคาย
เพื่อนำข้ามกลับไปขายที่ลาว
ค่าจ้างตัวหนึ่งได้สามพันบาท
ในทุนเขาเตรียมทุกอย่างให้
ยาสลงยาสลบต่างนานานะครับ

โดยจะออกไปยิงลิงที่ถ้ำเขาห้ายอด
ในพื้นที่อำเภอบ่อทองที่ชนบุรีเพราะตรงนี้
มีลิงป่าเยอะนะฮะมันเป็นถ้ำขนาดใหญ่เป็นเขาหินนะฮะ
ลิงอยู่เยอะแยะมากมายครับรู้ว่าผิดกฎหมาย
รู้ว่าต้องเสี่ยงการโดนจับแต่ทำไปเพราะความยากจน
ค่ะ ลูกกำลังจะเปิดเทอมไม่มีเงินค่าเทอม
ต้องใช้เงินเยอะก็เลยตัดสินใจมาทำและทำเป็นครั้งแรก
สุดท้ายถึงแม้เป็นครั้งแรกถึงแม้จะมีเหตุผลนานาประการ
ก็ตามแต่ผิดกฎหมายตำรวจนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
เตรียมขยายผลว่าในทุนที่ว่าจ้างที่ว่าเป็นคนลาว
เดี๋ยวต้องขยายผลเพราะหนึ่งในคนที่โดนจับก็เป็นคนลาวด้วยนะครับ